สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คำว่าเหรียญมีสองด้านสองคนยนต์ตามช่อง เอามาใช้
อีกทีหนึ่งกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่มีต่อสวชุดนี้ครับ ขลมอย่างที่ว่า
จริงครับ สองคนยนต์ตามช่องเหรียญมีสองด้านหนึ่ง คนที่มองโลกแบบ
ทำใจไว้ได้แล้วว่าสุดท้ายต้องเป็นอย่างนี้แหละ กับสอง คนที่
มองโลกแบบรับไม่ได้ กับรายชื่อสวที่ออกมา เอาฝั่งที่ มองโลก
ในแง่แบบทำใจไว้แล้วก่อน เขาทำใจไว้แล้วเพราะว่า มันไม่
ใช่เรื่องที่จะต้องอัศจรรย์ใจอะไรเลยครับ รัฐธรรมนูญเนี่ยได้
กำหนดได้เขียนได้ออกแบบไว้ชัดเจน ว่าในช่วงของรอยต่อ ระหว่าง
รัฐบาลที่มาจากคอสช กับรัฐบาลใหม่ที่จะมาจากการเลือกตั้ง
ในช่วงรอยต่อนี้ ควรจะต้องมีสวเข้ามาเป็นพี่เลี้ยง
ควรจะมีสวเข้ามามีบทบาทในการเลือกนายกรัฐมนตรี ควรจะ
มีสวเพื่อมาทำให้รัฐบาลใหม่เดินหน้าไปตามแผนยุทธศาสตร์
ชาติได้ ฉะนั้นเมื่อกำหนดไว้อย่างนี้ ก็ต้องมีสวที่ไว้
วางใจครับ ต้องเอาคนที่ไว้ใจ เอาคนที่อยู่ในแถว เอาคนที่
รับปากกันมั่นเหมาะว่าจะต้องทำอะไร ลักษณะอย่างนี้ กฎหมาย
ไว้อย่างนี้รัฐมนูลเขียนไว้อย่างนี้ จะไปเอาใครที่
ไว้วางใจไม่ได้ ไม่รู้จะเอายังไงถึงเวลาขึ้นมาแตกแถว ถึง
เวลาไม่ทำไปอย่างที่ควรจะเป็นอ้าวใครจะไปไว้ใจใครได้
ฉะนั้น หนีไม่พ้นก็ต้องเอาคนใกล้ตัว เอาคนที่ใกล้ชิดเอา
คนที่ไว้วางใจได้เข้ามาเป็นสว ฉะนั้นคนที่ทำใจได้
เขาก็บอกว่ายังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ทำใจไว้ได้
แล้วจะไปตื่นเต้นอะไรกันนักหนากับผลที่ออกมา อันนี้ถ้าพูด
ภาษาของท่านพุทธธาตุท่านก็บอกมันก็เป็นเช่นนั้นเอง มันก็
เป็นเช่นนั้นเองแต่อีกด้านหนึ่งคนที่เขารับไม่ได้ คนที่
รับไม่ได้เขาก็อ้างว่า เอ้า ก็รัฐมนูลเขียนไว้นี่ ว่าสวต้อง
มีความเป็นกลางทางการเมืองสวต้องไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน
แล้วออกมาอย่างนี้มันจะเป็นกลางทางการเมืองยังไง ถามเลย
ไปถึงว่าโอ้แล้วงบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้าน ที่เป็นงบประมาณในการดำเนิน
การเพื่อจะให้ได้มาซึ่งสวเนี่ย เอาไปทำอะไรกันนักหนา เอาไป
ทำอะไรกันนักหนาแล้วสุดท้ายขึ้นมาก็ได้สวแบบนี้ ถ้าแบบนี้
สุดท้ายขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อย ล้านนั้นก็เอาไปใช้ในพิธีการพิธีกรรม
ที่เริ่มต้นจากต่างอำเภอคัดกันมามาถึงระดับจังหวัดระดับ
จังหวัดมาเป็นระดับภาคระดับภาคส่งมาเป็นกกตมีคนเข้ามา
เกี่ยวข้องมากมายค่าโรงแรมค่าอาหารค่าเบี้ยเลี้ยงคนมัน
จึงหมดไป หนึ่งพันสามร้อย ล้านแล้วสุดท้ายสุดท้ายก็ก็ได้หน้าตาเป็นเป็น
มาเป็นแบบนี้ สุดท้ายก็คืออย่างที่ว่า ต้องเป็นคนที่ไว้
วางใจมากที่สุด ฉะนั้น เขาก็บอกว่ารู้อย่างนี้ตั้งเอา
เสียเลยก็มีค่าเท่ากัน เงินสามร้อยล้านก็ไม่ต้องหมดนี่ไฟ
ที่เขารับไม่ได้แล้วเขาวิพากษ์วิจารณ์นะ ฉะนั้น นี่คือเหรียญ
ด้าน มุมมองสองมุมมอง คนที่ทำใจได้ เขาก็ไม่คาดหวังอะไร
มากหรอกครับเพราะรู้อยู่แล้ว แม้กระทั่ง ที่จะมาโหวตเลือก
นายกรัฐมนตรีเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแง่ถึงแม้บางคนบอก
ว่า มีความเป็นอิสระ คอยดูกันเถอะ เขาอิสระจริงแต่เขาอิสระ
ที่จะเลือกพลเอกประยุทธ์แล้วจะไปว่าอะไรเขาล่ะเขา
อิสระนี่ ฉะนั้น คนที่ คนที่ทำใจได้เขาก็บอกไม่คาดหวังอะไร
ไม่คาดหวังที่จะให้สวมีความสำนึกทางการเมืองไม่คาด
หวังที่ให้สวคำนึงถึงเสียงประชาชนที่เลือกสอสอเข้ามา
นะว่ามันควรจะเป็นยังไง แต่ คนที่ คนที่เรียกร้อง คนที่
ไม่ขาดคนที่รับไม่ได้ เขาก็เขาก็หงุดหงิด เขาก็หงุด
หงิดแล้วก็ผิดหวังกับพฤติกรรมของสวชุดนี้ไปอีก
หลายปีแล้วครับ ก็จะต้องมีอย่างนี้จนกว่าจะทำใจได้ ทำ
ใจได้เมื่อไหร่ก็เลิกคาดหวังแล้วก็ชิน หลายคนมองว่า
บทบาทของสว ควรจะมีการตรวจสอบทวงดุลตรวจสอบกัน
กรอง อย่าคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับ วันหนึ่งถ้าสมมุติ
ว่า รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไปต่อไม่ได้จะโดยเหตุผลอะไร
ก็ตามแต่เพราะเสียงมันปริ่มน้ำลาออกตั้งรัฐบาลใหม่แล้ว
ก็ไปไม่รอด แล้วสุดท้ายสมมุติจบลงโดยการเลือกตั้งใหม่
ยุบสภา แล้วฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทย ได้กันมามากกว่าแล้ว
มาเป็นรัฐบาลอ้าวถึงเวลานั้นแหละสวชุดนี้จะเป็นสวตรวจสอบ
กลั่นกรองที่ดีครับเพราะเขาถูกเลือกมาจากอีกฝั่งหนึ่งอัน
นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับว่า บทบาทในการตรวจสอบถ้าถึง
เวลานั้นแล้วเขาทำแน่นอน เพราะว่า เขามาโดยอีกคณะหนึ่งแล้ว
ต้องมาร่วมอยู่ในสภากับรัฐบาลอีกคณะหนึ่ง อันนี้ก็เป็น
ประเด็นตามมาว่า สวชุดนี้จะเป็นยังไงสรุปว่า จากนี้
ไปสวชุดนี้ จะถูกสปอตไลท์จะถูกโฟกัสจะถูกจับ
จ้องมองตั้งแต่เริ่มเปิดสภาเป็นต้นไปนัดแรก เรื่องการเลือก
นายกรัฐมนตรี ก็ก็เจอแล้วครับ แล้วต้องเผชิญกับคำถาม
เสียงวิพากษ์วิจารณ์คำถามของนักข่าวคอยดูเถอะครับ เรื่อง
แบบนี้ถ้าทำใจไม่ได้ แล้วไม่ทนทานในการที่จะถูกวิพากษ
วิจารณ์ผมว่ายุ่ง ผมว่ายุ่ง แล้วเผลอเจอเข้าไปไม่กี่
หมัดหรอกครับใจสอ เผลอๆจะได้เห็นสวบางคน ถูกกดดัน
มากเครียด ถูกเปิดเผยแผลถูกขุดคุย ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาก
ในที่สุดเราอาจจะได้เห็นสวบางคนถอดใจ ลาออกเป็นไป
ได้ครับเพราะดูบรรยากาศแล้วเนี่ยเมื่อวานนี้แหมวันแรกที่
เปิดตัวมาเท่านั้นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขลมไปหมดแล้ว
อย่าลืมว่ายุคนี้นะมีสังคมออนไลน์นะ ถึงไม่วิพากษ์วิจารณ์
ในจอโทรทัศน์ไม่วิภาควิจารณ์ในหน้าหนังสือพิมพ์แต่
เขาเขาส่งข้อความกันในโลกออนไลน์เยอะแยะไปหมด คอยดู
เถอะ พายุนักข่าวพายุคำถามที่นักข่าวจะเจอกับ สว คน
ใหม่ใหม่ เมื่อเริ่มปฏิบัติหน้าที่จะเป็นยังไง ก็ไม่ต้องมาก
แล้วครับดูหัวข่าวหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าเนี่ย พอจะรู้
แล้วว่าสื่อคิดยังไงเขามีอารมณ์ยังไงกับเรื่องนี้ดู
แต่ละฉบับสิครับนี่ คลอดสองร้อยห้าสิบสวเด็กตู่ป้อมพลึบ ทหารเก้าสิบ
สนชแปดสิบสามตำรวจสิบสี่ ผัวเมียพี่น้องมากันเพียบ อีกฉบับ
หนึ่งในผู้จัดการบอกเครือข่ายลุงตู่ยึดสว อีกฉบับหนึ่ง
ข่าวสด สภาร้อยนายพลเป็นฉายาสวแม่น้ำห้าสายมากัน
ครบ นี่ วันแรกเท่านั้นนะครับยังเจอเข้าแบบนี้ คอยดูต่อไป
จะเป็นยังไงต่อสุดท้าย ตอนนี้ ที่โรงแรมมิราเคิลเขา
กำลังเลือกหัวหน้าพักประชาธิปัตย์คนใหม่สักเดี๋ยวหนึ่ง
ข่าวก็คงเข้ามาอยากให้จับตามองเรื่องนี้เพราะการเลือก
หัวหน้าพักประชาธิปัตย์คราวนี้เป็นการชี้ชะตาว่า รัฐบาล
จะออกมาเป็นยังไง ถ้าไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐก็จะ
ได้สองร้อยห้าสิบสามเสียงเสียงปริ่มน้ำเต็มทีแต่ถ้าประชาธิปัตย์หัว
หน้าพักคนใหม่กรรมการบริหารพักคนใหม่ไม่เอาด้วยกับพรรค
พลังประชารัฐ พรรคพลังประชารัฐก็จะเหลือเสียงแค่สองร้อยหนึ่งเสียง
ไม่ถึงครึ่ง แล้วจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปได้ยังไง
ได้สักกี่น้ำถึงแม้ว่าเอาสวมาเลือกนายกไว้ก่อนแต่เสียง
ในสอสอได้ไม่ถึงครึ่งนี่ถ้าประชาธิปัตย์ไม่เอาด้วย สองประชา
ธิปัตย์จะเป็นฝ่ายค้านอิสระจริงหรือเปล่า หรือสามทางเลือกที่
ซึ่งคงเป็นไปได้ยากเต็มทีก็คือไปรวมกับเพื่อไทยถ้า
อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหเสียงเพื่อไทย ฝากเพื่อไทยเกือบสามร้อยเลย
นะครับฉะนั้นอีกไม่กี่นาทีจากนี้ไปเราพอจะมองเห็นภาพ
การเมืองจากการเลือกหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ว่าเกมการเมือง
จะไปทางไหนรัฐบาลจะประกอบไปด้วยใครตัวแปร กำลังรออยู่
ตอนนี้ ที่หัวหน้าพักและกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ครับ

อาจารย์ก็วิเคราะห์ทั้งสภาบนและสภาล่าง
เราได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะน่าจับตามองนะครับ
คุณอาจารย์ด้วยนะคะอาจารย์สุภาพคลี่ขจายค่ะ
ติดตามแบบนี้ได้เป็นประจำเลยในขีดเส้นใต้เมืองไทย
นี่เมื่อกี้ดิฉันเข้าไปดูในทวิตเตอร์นะ

คือหัวใจสีฟ้ากับหัวหน้าคนใหม่

เรื่องของการเลือกหัวหน้าพักประชาธิปัตย์เนี่ยแหละค่ะ